ที่เรารู้กันคือวงเขามีการวงแตกใช่ไหมแต่ล่าสุด

ลูลูค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ออกมาเปิดเผยนะว่า
แล้วก็ที่ดีใจมากที่ได้มาร้องบนเวทีเดียวกันทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่ง
บอกเลยว่ามีแน่นอนแต่ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ

แต่ผิดแพลนค่ะคุณผู้ชมเพราะน้องเนี่ยมาก่อนกำหนด
ยังไงก็ตามค่ะคุณน้าลูลูนะคะกับคุณป้าลาล่าค่ะก็เตรียมแพลนไปรับขวัญหลานคนแรกนะคะ
ดีใจบอกเลยว่าวันนั้นก่อนหน้านั้นก็คือวันที่คลอดนัดกันแล้ว
จะไปถ่ายลงยูทูปไปทำรายการด้วยกัน
ทีนี้แกก็ส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะดีใจจริงค่ะ
น่าเชื่อเลขห้อง หนูเก็ม ลอตเตอรี่ถูกอีก นี่ไงนี่แหละเราจะไปฉลองกัน
นี่ค่ะพี่อีทถูกลอตเตอรี่ค่ะฉลองทั้ง
ได้น้องนาวาด้วยค่ะ แล้วไปเจอยัง

แต่ว่าเราก็ไลน์หากันตั้งแต่วันที่น้องเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ช่วงนี้เรื่องราวดีเกิดขึ้นกับพี่อีทนะคะ
ลูกนะก็เพิ่งคลอดมานะคะรวมถึงเนี่ยมีการรวมวงกันด้วยนะโปรงลางสะออน

โอ้โหเห็งจริงลักกี้จริงช่วงนี้นะคะ
แฟนก็รอติดตามผลงานทั้งสามคนอยู่นะคะ